ในช่วงของตรุษจีนแบบนี้แน่นอนครับ
ทางด้านของลูกหลานก็จะไปซื้อเครื่องของเส้นไหว้บรรพบรุษ
โดยเฉพาะปีนี้มันมีการเปลี่ยนรูปแบบให้ทันสมัยมากขึ้น
โดยเฉพาะเครื่องกระดาษแหมปีนี้ทันสมัยมากเลยนะฮะ
ต้องปกติเนี่ยถ้าเราคุ้นตาชินตากัน
ก็จะเป็นกระดาษเงินกระดาษทองเสื้อผ้ารองเท้า

มีบ้านหลังเนี่ยเริ่มมีรถยนต์มีรถสปอร์ตคาร์มีคนขับรถ

บิ๊กไบท์มีบิ๊กไบท์แล้วก็มีสมาร์ทโฟนต่างๆ มากมายเลยทีเดียว
เดี๋ยวให้คุณพัชสุริยโชธพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยนะคะ
ว่าปีนี้มีเทรนด์กระดาษเงินกระดาษทองแบบนี้อะไรอีกบ้างค่ะ
เป็นเครื่องกระดาษรูปแบบใหม่ที่ร้านค้าผลิตออกมาจำหน่ายในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้
ซึ่งได้รับความนิยมจากชาวไทยเชื้อสายจีนเป็นจำนวนมาก
สินค้าไฮเทคชุดนี้ครับก็อยู่ที่ราคา เจ็ดสิบ บาทครับ
เพราะว่าชาวจีนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็เชื่อว่าเมื่อมอบให้กับบรรพบุรุษแล้ว
บรรพบุรุษก็จะมีความสะดวกสบายและสามารถติดต่อกลับกับลูกหลานได้อย่างรวดเร็วครับ
ตามความเชื่อของชาวจีนลูกหลานจะต้องเผาเครื่องกระดาษเงินทอง
รวมทั้งเข้าของเครื่องใช้แบบต่างเพื่อแสดงความกระตันอยู่
และการเผากระดาษเงินกระดาษทองนั้นก็ยังหมายถึงสิริมงคลที่จะเกิดขึ้นกับลูกหลานอีกด้
วย เราก็ส่งให้ท่าน ใช่ไหมฮะแล้วก็ สบายใจ แล้วเราก็จะได้สิ่งนั้นตอบแทนมา
ก็คือว่ามันก็ต้องทำให้มันมีใหม่แปลกคนซื้อก็น่าสนใจหน่อยใช่ไหม
ใช่ถ้าเห็นอะไรที่แบบใหม่ออกใหม่แปลกใหม่เราก็จะซื้อไปไหว้
มันก็เหมือนกับว่า ปีหนึ่งปีหนึ่งส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเหมือนกัน มีอะไรใหม่ก็ซื้อ
เครื่องกระดาษรูปแบบเก๋ไก่นี้ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อยถึงหกร้อย บาท
ขึ้นอยู่กับขนาดและความใหม่ของสินค้า
ส่วนกินจั๊วกระดาษเงินกระดาษทองที่ลูกหลานนำมาทำเป็นชุดพับเป็นรูปดอกไม้ก่อนไหว้
กิมอังจัวยี่ หรือแบงค์กงเต็กใช้สำหรับเบิกทางไปสู่สวรรค์ของคนตาย
ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป
ส่วนบรรยากาศวันจ่ายของเส้นไหว้ย่านเยาวราชนั้นก็คึกคักตลอดทั้งวัน
แม้ว่าราคาสินค้าจะแพงขึ้นแต่คนไทยเชื้อสายจีนก็ยังออกมาจับจ่ายเท่าเดิม
โดยเฉพาะชุดซาแซที่ประกอบด้วยหมูเป็ดไก่
เพราะชาวจีนเชื่อว่าการไหว้เจ้าและไหว้บรรพบุรุษก่อนที่จะเข้าวันตรุษจีนนั้น
ถือเป็นสิริมงคลของชีวิตในวันเริ่มต้นปีใหม่
พัฒน์สุริยโชติ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน